ใช่ครับ ทางผู้หมวดจะขอความร่วมมือตรงนี้นะครับ ให้เข้ามาให้การ

ในตลอดการสนทนาหรือว่าทำการบันทึกเสียง

ด้วยว่านะครับในตลอดการสนทนาหรือว่าบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐาน
หรือว่ามีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้

ซึ่งตรงนี้จะเป็นบัตรทางราชการของทางผู้หมวดเองนะครับดำเนินการแพนกล้องไปรอบหน่อยครับ
ว่าตรงนี้เราเองไม่ได้มีเสียงแทรกซ้อนและไม่ได้ มีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ครับจะต้องใช้เป็นหลักฐาน ครับเจอตัวจริงเหรอพี่ เจอจริงอยู่พี่ เอาผู้หมวด

เพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อรูปคดีและเป็นหลักฐาน ครับ
ตรงนี้ให้แก่ตัวคุณเอง ทราบนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวในทั้งนี้ทั้ง ครับผมทราบครับ
นั้นนะครับทางผู้หมวดจะต้องชี้แจงก่อนนะ

ทางไลน์ของสภแม่จริมตรงนี้เนี่ยทาง
ผู้หมวดเองนะครับจะต้องใช้ทำการบันทึกเสียงนะครับผ่านทางไฟล์คอมพิวเตอร์หรือว่า
ไฟล์เสียงและเทปภาพตรงนี้นะครับเพื่อที่ยื่นไฟล์เสียงและเทปภาพตรงนี้ที่ทำการบันทึกเนี่ยนะครับ
จะยื่นให้แก่ศาลและอัยการท่านได้รับทราบและรับรู้เป็นหลักฐานให้แก่ตัวคุณเองด้วย
ทราบนะครับ อ่าครับเดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับ ทราบครับ
ในกรณีการบันทึกเสียงหรือว่าบันทึกการแจ้งความตรงนี้นะครับ ทางผู้หมวดจะชี้แจงว่าตรงนี้เนี่ยในในตลอดการสนทนาหรือว่าทำการบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐานตรงนี้
ทางผู้หมวดจะขอความขอความร่วมมือจากตัวของทางผู้ต้องสงสัยเองด้วยว่านะครับ
ในตลอดการสนทนาหรือว่าบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐาน ห้ามให้มีเสียงแทรกซ้อนนะครับ
หรือว่ามีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ทราบนะครับ ครับผม
ครับแต่เบื้องต้นตรงนี้ตัวผู้ต้องสงสัยเองนั้นนะครับมามีส่วนพันหรือว่ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้ไงครับ
ตรงนี้พอจะทราบที่มาที่ไปไหม ไม่ทราบเลยครับ อ่าไม่ทราบเนาะนะครับ
ก่อนที่ทางผู้หมวดจะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการทำการลงบันทึกประจำวัน
หรือว่าบันทึกการแจ้งความเพื่อเก็บเป็นหลักฐานให้แก่ตัวคุณนั้น ทางผู้หมวดเองนะครับ
จะได้ยืนยันแสดงตนกับตัวคุณอีกครั้งนะครับ หรือว่าจะทำการยืนยันแสดงตัวตนกับตัวคุณเองนะครับ
ด้วยการเปิดกล้องวิดีโอคอลเป็นการยืนยันแสดงตัวตนทั้งคุณและผม ตรงนี้เนี่ยทราบนะครับ
สะดวกไหมครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าครับผม สะดวกครับ
คุณวันทนายได้ยินไหมครับ อ่าได้ยินชัดเจนนะครับ ได้ยินครับ ชัดแจ๋วเลยครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้เราเองเนี่ยสะดวกเปิดกล้องดูหน้าดูตากับทางผู้กองนะครับ
เดี๋ยวเรามายืนยันแสดงตนกันก่อนเนาะ อ่าครับเดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้ ครับผม
เดี๋ยวให้คุณวันทนายเองดำเนินการเปิดกล้องวิดีโอคอลเข้าหาผู้หมวดนะครับ
ผมร้อยตำรวจโทสมควรยศศรีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบัตรทางราชการของทางผู้หมวดเองนะครับ
ซึ่งจะเป็นการยืนยันแสดงตัวตนเบื้องต้นของทั้งผู้หมวดให้กับคุณได้เห็นนะครับ
ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไป จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกเสียงเพื่อเก็บเป็นหลักฐานตลอดการสนทนานี้
ครับ ผ่านทางไฟล์คอมพิวเตอร์นะครับไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมนั่งเล่นอยู่ บ้านสวนนะครับ
ก็คือเดี๋ยวให้เราดำเนินการแพนกล้องไปรอบหน่อยครับ
ว่าตรงนี้เราเองไม่ได้มีเสียงแทรกซ้อนและไม่ได้ มีบุคคลที่สามแทรกครับ

หมดเออ